คนเขาชอบพูดกันนะคะว่าเรื่องของฟืนไฟเนี่ยมันไว้ใจไม่ได้จริงโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของไฟป่า
ไฟป่าเนี่ยค่อนข้างที่จะอันตรายแล้วก็รุนแรงมากเพราะว่าเวลาไหม้ทีมันจะกระจายเป็นวงกว้างแล้วเวลาจะดับเนี่ยกำลังคนที่ใช้ก็เยอะแล้วมันค่อนข้างเสี่ยงอันตรายนะคะ
ใช่ค่ะแล้วก็บางทีประเมินทิศทางลมไม่ถูกไม่รู้ว่าลมจะพัดไปทางไหนจะต้องไปห้อมล้อมเพื่อที่จะดับไฟเนี่ยทิศทางไหนกันบ้าง
อันนี้สำคัญมากเพราะว่าหลายครั้งหลายคนแล้วนะคะที่แม้กระทั่งนักดับเพลิงเก่งๆในต่างประเทศหรืออะไรก็ตามน่ะต้องมาจบชีวิตลงเพราะว่าลมเปลี่ยนทิศ
ลายล่าสุดเนี่ยนะคะเป็นคุณตาวัยหกสิบสี่ปีแกร่วมเป็นอาสาดับไฟป่าที่อยู่ห่างจากหมู่บ้านหนึ่งร้อยเมตรในพื้นที่อำเภอแม่ฟ้าหลวงค่ะ
กรณีเดียวกันเลยคือลมมันเปลี่ยนทิศแล้วก็เลยพัดไฟเนี่ยโหมเข้าย้อนไปถึงตัวคุณตาคนนี้
คุณตาเลยโดนไฟคลอกจนเสียชีวิตนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเย็นเมื่อวานนี้ค่ะตำรวจสพแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงราย
ได้รับแจ้งมาว่ามีคนถูกไฟคลอกเสียชีวิตในป่าบ้านสามเต้า
ก็รีบลงพื้นที่ไปในที่เกิดเหตุพบศพของนายเงินนายี่อายุหกสิบสี่ปี
เป็นชาวบ้านสามเต้าค่ะถูกไฟไหม้ทั้งตัวอยู่ในกองเท่าฐานนะคะ
ชาวบ้านที่อยู่ในเหตุการณ์เขาก็เล่าบอกว่าคือมันมีไฟป่าเกิดขึ้นท้ายหมู่บ้าน
ชาวบ้านก็เลยรวมตัวกันกับเจ้าหน้าที่ชุดดับไฟป่าแบ่งกำลังกันออกเป็นสองชุด
มหน้าหลังภูเขาพื้นที่ที่ไฟกำลังลุกไหม้
ช่วยกันค่อยกันแล้วก็ช่วยกันค่อยดับไฟ
จนกระทั่งสี่โมงครึ่งไฟป่าก็สงบลงค่ะ
ทุกคนก็พากันกลับบ้านแต่ว่าเขาก็มีการกลับมาตรวจเช็คกันอีกรอบนึง
เพราะเกรงว่าไฟมันจะลุกไหม้ขึ้นมาใหม่ถึงเพิ่งจะมาเจอว่าในเงินเนี่ย
ถูกไฟคลอกจนตายไปแล้ว ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปที่หมู่บ้านแห่งนี้นะคะ
ที่อำเภอแม่ฟ้าหลวงไปดูจุดเกิดเหตุลักษณะเนี่ยเป็นป่าเขาแล้วก็เป็นไร่สวนที่อยู่ในหมู่บ้านค่ะ
สภาพก็คือถูกไฟไหม้ได้รับความเสียหายเป็นวงกว้างยังคงมีหมอกควันปกคลุมหลงเหลืออยู่ทั่วบริเวณนะคะ
จุดที่ในเงินเสียชีวิตเนี่ยเป็นจุดตรงตีนเขาตรงนั้นยังมีรองเท้าแตะหนึ่งคู่วางเอาไว้อยู่เลยค่ะ
ไปสอบถามจากในตานนะคะในตานพงแก้วแสงชาวบ้านที่ไปร่วมกันดับไฟป่า
ได้รับบาดเจ็บจากเท้าถูกไฟไหม้เนี่ยก็บอกว่าเมื่อวานได้ยินชาวบ้าน
ตะโกนบอกเกิดไฟป่าตัวเขากับชาวบ้านก็เลยรีบออกไปช่วยกันดับไฟ
คือหักกิ่งแล้วก็เอามาตีไฟที่กำลังลุกไหม้ค่ะซึ่งในเงินเองเนี่ย
ก็ทำเหมือนกันทำวิธีเดียวกันเลยเพื่อเป็นการสกัดไฟ
ไม่ให้ลุกลาม แต่อย่างที่บอกว่ากระแสลมมันแรงแล้วมันเปลี่ยนทิศ
กลายเป็นว่าลมเนี่ยพัดไฟไปล้อมตัวในเงินหมดเลยค่ะ
เขาก็เลยพยายามที่จะเอาตัวรอดอย่างตัวในตานเองเนี่ยนะ
เขาก็โดนลมเปลี่ยนทิศเหมือนกันแต่เขาวิ่งฝ่ากองไฟออกมาเลย
เท้าเขาถึงได้โดนไฟลวกแบบนี้
พอวิ่งฝาออกมาได้เขาก็พยายามหันไปหาในเงิน
ดับไฟอยู่อีกที่หนึ่งหาเท่าไหร่ก็มองไม่เห็นแล้วค่ะ
แล้วก็จังหวะที่หนีกันออกมาเนี่ยก็อย่างที่บอกว่า
ลมมันกระโชกแรงแล้วเปลี่ยนทิศ
ก็คาดว่านายเงินก็คงจะโดนไฟย้อนกลับเข้ามาล้อมตัว
หนีออกมาไม่ทันก็เลยไหม้จนคลอกจนเสียชีวิตไปนะคะ
นั่นแหละโอ้ก็ผามาผาไฟนั่นออกหมดเลย พอเราเห็นเขาดับอยู่คนเดียวจากนั้นเป็นยังไงต่อครับผม ไปอยู่แต่ถนนน่ะปุ่นไม่เห็นมันมันอยู่ข้างบนมันแหละ เออไฟมันกว้างกว้างอย่างเนี้ยเออมันอยู่ตั้งหูมันปุ่นอะ เอออยู่กับไอ้ลุงนี่พุบพุบขึ้นมาหา
เพื่อช่วยเหลือคนอื่นแล้วก็ช่วยดับไฟป่าด้วย
เมื่อวานนี้มีคนโทรไปบอกว่าหาพ่อไม่เจอ
หลังจากดับไฟป่าก็เลยช่วยกันไปดู
ปรากฏว่าไปเจอว่าถูกไฟคลอกอะนะคะ
ก็เลยรีบเดินทางมาจากอำเภอแม่จันทร์
ก็ภาวนาว่าคือตอนแรกเนี่ยยังไม่มั่นใจว่าศพที่เจอคือศพพ่อหรือเปล่า
แต่พอมาถึงเขาเห็นแล้วแบบใช่เลย

ไม่คิดว่าพ่อจะมาถูกไฟป่าคลอกตายแบบนี้
ที่ผ่านมาเคยเตือนแล้วพ่อก็บอกว่าเป็นหน้าที่
แต่สุดท้ายพ่อก็มาเสียชีวิตในหน้าที่จนได้ค่ะ
เวลามีงานหมู่บ้านมีกิจกรรมอะไรแกก็ไปช่วยทุกอย่างครับพอดีเขาโทรแจ้งว่า มีไฟป่าไหม้ที่หมู่บ้านของเราเนี่ยครับ แล้วแกก็บอกมีคนตายคนหนึ่งแต่ศพนี้ไหม้หมดแล้วครับ ไม่รู้ว่าเป็นศพใครแบบนี้ครับก็เลยแกก็บอกว่า พ่อผมหายไปคนหนึ่งแบบนี้ครับ ผเราได้ติดต่อหาพ่อไหม มไม่ได้ติดต่อผมก็ขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นมาข้างบนเลยครับ
ก็ใจก็ใจก็หายครับนึกถ้าหายไปคน
ผมว่าน่าจะเป็นพ่อผมครับพ่อแกก็แก่คนที่อายุเยอะเยอะด้วยนะครับ
เคยเตือนแกอยู่ครับเรื่องดับไฟมันอันตรายแล้วก็
เป็นผู้สูงอายุแล้วคนแก่ด้วยนะครับ
ว่าที่ร้อยตรีกรกฎประเสริฐวงศ์ในอำเภอแม่ฟ้าหลวง
ก็เดินทางมาเยี่ยมชาวบ้านที่บาดเจ็บและเสียชีวิตนะคะ
แล้วก็มอบเงินช่วยเหลือต่อไปด้วยค่ะ
แล้วก็บอกด้วยนะคะว่าไฟป่าจริงแล้วเนี่ยมันเกิดได้สองสาเหตุ
ถ้าไม่เกิดจากธรรมชาติคือเรื่องของสภาพอากาศ

ซึ่งส่วนใหญ่ก็มีการเผาเพื่อขยายที่ทำกินหรือไม่ก็เผาด้วยความคึกขนอง
คือต่อไปนี้ต้องมีการลงพื้นที่ทำความเข้าใจนะคะ
ต้องทำความเข้าใจหนักเลยว่าไอ้การเผาขยะเผาย่าหรือเผาขยะต่างนานาเนี่ย
มันก่อให้เกิดผลเสียได้ถึงขั้นมีคนเสียชีวิต อืม นะคะ